ไปกันที่ขอนแก่นคุณผู้ชมครับเป็น ภาพออกมาคือ ค่ะ
สามเณรท่านล้อมวงฉันมาม่ากัน เท่านั้นยังไม่หมด อ่า
แล้วก็ท่านยังเอาจีวอนนะครับมาทำเป็นชุดเกาะอกแบบผู้หญิงอีก
แล้วก็มีการซอยกัญชาด้วยโอ้โห
นะฮะนี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ
เป็นเพจชุมชนชาวขอนแก่นครับชุมชนข่าวขอนแก่นขออภัย
แก๊งสามเณรครับอายุสิบสามถึงสิบสี่ปี
นั่งกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะฮะในกระทะไฟฟ้า
แล้วเอาจีวอนมาทำชุดเกาะอก ติดโบที่หัวด้วยในข่าวบอก
ยืนเต้นกันสนุกสนานด้วยนะครับ
แล้วก็ยังมีภาพปรากฏอยู่นะครับ
คล้ายนั่งซอยกัญชาอยู่ในกุฏิฮะ
เพจเนี่ยเขียนข้อความประกอบบอกว่า
ชาวบ้านเอือมวิงวอนหน่วยงานตรวจสอบเนรหน่อยมีพฤติกรรมไม่เหมาะสม
ย้ายมาสามวัดแล้วไม่อยากให้ศาสนาต้องเสื่อม
โดยระบุชื่อเนรแล้วก็บอกเหตุเกิดที่วัดในพื้นที่บ้านโคกใหญ่

ตะบนบ้านฝางนะครับอำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่นครับ
เมื่อวานนี้พระครูโอภาษกิจจานุรักษ์นะครับ
เจ้าอาวาสวัดโนน ศรีโนนเรืองแล้วก็เป็นเจ้าคณะตำบลบ้านฝางฮะ นะครับ
ถูกพัดพิงอะนะยืนยันว่าคลิปนี้เนี่ย
ไม่ได้เกิดขึ้นที่วัดศรีนนเรือง อย่างที่เป็นข่าว
แต่ยอมรับว่าเนรในคลิปเนี่ยนะครับอยู่ที่นี่จริงนะฮะ
จะย้ายมาอยู่เมื่อยี่สิบกันยายน
อัตมาไม่รู้หรอกไม่ทราบมาหรอกนะ

หลังจากเป็นข่าวก็เรียกเนรในคลิปมามาคุยแล้ว
ก็ยอมรับว่าทั้งหมดทำจริงนะทำจริง

เบื้องต้นก็ให้ศึกและให้พ่อแม่มารับไปแล้วครับ สามเณรยอมรับว่ากินบะ ค่ะ

ซึ่งก็ไม่รู้ว่าทำเพื่ออะไรเหมือนกันอาจจะแกล้งรับพระใหม่หรือเปล่า
ล่าสุดผู้ปกครองของเนรในคลิปนะครับ

จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดกับคนปล่อยคลิปฮะ

จนลูกเนี่ยนะครับถูกกล่าวหาว่าเป็นเด็กขี้ยา

ทำตามคำสั่งจะถูกทำร้ายนะครับหนึ่งวันก่อนที่ออกจากวัดที่เกิดเหตุแล้ว
ย้ายมาอยู่วัดศรีนนเรืองเนี่ยนะครับลูกเนี่ยถูกพระทำร้ายด้วยนะ
หน้าอกพอลูกย้ายออกมาวันหนึ่งก็มีภาพหลุดเลย
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่จะเรียกตัวเจ้าของเพจนะครับแล้วก็ผู้เกี่ยวข้อง
มาสอบสวนหาข้อที่จริงหากเข้าข่ายความผิดก็ดำเนินคดีกันไปครับ